อันนี้คือเหตุการณ์ที่เชียงใหม่ตำรวจเนี่ยไปบุกจับผับที่เปิดเกินเวลาค่ะ
แล้วปรากฏว่าตอนที่เข้าไปจับเนี่ยก็ไปเจอกลุ่มเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการพิเศษ
ของกรมการปกครองกำลังเลี้ยงฉลองผลงานกันอยู่ด้วยค่ะ
นี่คือช่วงเวลาตีสามเมื่อคืนนี้นะคะ
ตำรวจสพช้างเผือกไปตรวจสถานบันเทิงเปิดจำหน่ายสุราในพื้นที่ค่ะ
ตอนที่ออกตรวจเนี่ยนะคะก็ปรากฏว่าร้านเลเวลไนน์ก็เห็นว่ายังเปิดไฟ
ยังมีเสียงดนตรีก็เข้าไปตรวจสอบ เข้าไปก็เห็นแบบนี้เลยค่ะ ครับ
คือกำลังเปิดให้บริการอยู่ยังเปิดให้บริการอยู่
มีการขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มีนายเรืองศักดิ์พงธีรทันเป็นผู้จัดการร้านนะคะดูแลร้านอยู่
ก็ตรวจสอบในร้านก็พบลูกค้าที่นั่งดื่มกินหลายโต๊ะค่ะประมาณสัก สี่สิบห้าสิบ คน
ในจำนวนนั้นเนี่ยพบกลุ่มเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการพิเศษกรมการปกครองเป็นหนึ่งในจำนวนลูกค้าด้วยนะคะ
นั่งดื่มกินกันมี สาวเอ็นนะคะแล้วก็เด็กอายุสิบเจ็ดปีก็อยู่ในร้านด้วยนะคะ
ผู้จัดการร้านยอมรับว่ายังเปิดให้บริการอยู่ตำรวจจึงแจ้งข้อหาจำหน่ายสุราเกินเวลาที่กฎหมายกำหนด
ซึ่งมีรายงานว่าร้านนี้เนี่ยนะคะอันนี้คือตามรายงานบอกว่าโอ้โหเส้นใหญ่อันดับต้นๆของจังหวัด
ตั้งอยู่บนตึกชั้นเก้าพอเจ้าหน้าที่กวดขันก็ทำให้ร้านเหล้าในจังหวัดพากันปิดตัวหลายร้านนะคะ
ส่วนกลุ่มเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการพิเศษกรมการปกครองนั้นเป็นชุดที่บุกตรวจสถานบันเทิงในพื้นที่สภ.ช้างเผือก
เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมาก็คือช่วงคืนฮาโลวีนนั่นแหละ แล้วก็พบเยาวชนมาใช้บริการจำนวนมาก
ซึ่งในการตรวจครั้งนั้นเนี่ยก็ส่งผลให้มีคำสั่งย้ายห้าเสือของสภ.ช้างเผือกนะคะ
ท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ก็บอกว่าการตรวจจับผับเปิดเกินเวลาในครั้งนี้ไม่ได้เอาคืนนะ แต่ว่าเป็นการปฏิบัติการตามนโยบาย หลังจากเชียงใหม่นั้นเปิดปฏิบัติการเชียงใหม่คิกออฟจัดระเบียบสังคมปราบปรามผู้มีอิทธิพล
การบุกจับครั้งนี้เนื่องจากชาวบ้านร้องเรียนตำรวจก็เลยไปตรวจสอบจนกระทั่งพบว่าที่นี่มีการเปิดเกินเวลาจริงจึงมีการดำเนินการตามกฎหมายค่ะ
ครับคุณผู้ชมครับก็มีประเด็นต่อเนื่องนะครับทางหัวหน้าชุดปฏิบัติการพิเศษกรมการปกครองเนี่ยนะครับยืนยันบอกว่าลูกน้องเนี่ย ไม่ได้มานั่งดื่มค่ะ
กรมการปกครองมีการชี้แจงกรณีที่ทางตำรวจเนี่ยนะครับ
ไปจับสถานบริการแล้วก็พบเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการพิเศษ
กรมการปกครองในร้านครับก็มีสื่อเนี่ย
เสนอข่าวว่าไปนั่งดื่มเพื่อเป็นการฉลองความสำเร็จครับ
หลังจากจับเลอเนิร์ฟผับนะฮะยืนยันไม่เป็นความจริงนะครับ
เพราะว่าทีมชุดจับกลุ่มเดินทางกลับมากรุงเทพ
ตั้งแต่เมื่อวันพุธที่ผ่านมาแล้วถ้าเกิดว่าไม่แก้ไขข่าวให้ถูกต้อง
จะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดนะครับขณะที่วันที่สอง
พฤศจิกายนเวลาเที่ยงคืนสิบห้านาทีครับชุดสืบสวนนั้น
ทราบข้อมูลมาว่ามีสถานประกอบการ
ชื่อว่าร้านเลเวลนายใช่ไหมเมื่อสักครู่นี้นะครับ
ยังเปิดให้บริการจำหน่ายอาหารและเครื่องดื่มก็เลยสืบสวนข้อเท็จจริงครับ
พบว่ามีลักษณะเป็นร้านอาหารไม่ใช่ผับบาร์จึงไม่ต้องมีการขออนุญาตตั้งสถานบริการ
ซึ่งในเวลาดังกล่าวนั้นโซนภายนอกร้านปิดให้บริการแล้ว
แต่ว่าข้างในครับมีผู้ใช้บริการประมาณหกโต๊ะ
ระหว่างนั้นตำรวจสภช้างเผือกครับเข้าตรวจสอบสถานประกอบการดังกล่าวพอดี
เจ้าพนักงานฝ่ายปกครองจึงแสดงตัวและก็ให้ความร่วมมือครับ
สำนักข่าวไปบิดเบือนว่าหนึ่งไปเลี้ยงฉลองและสองไปอนุญาตให้ร้านเปิด
เกินเวลาอะไรมันไม่ได้เกี่ยวเลยครับ พวกเราอยู่นี่กันทั้งหมด
ยกเว้นชุดสืบสองคน ซึ่งเมื่อคืนหนึ่งในชุดสืบไปที่ร้านหนึ่ง
อีกคนหนึ่งก็ไปอีกร้านหนึ่งนะฮะแล้วช้างเผือกเขาก็
สภ.ช้างเผือกเขามาตรวจนั่นแหละนะครับแล้วก็มาพบ
คราวนี้ก็มีสื่อมวลชนนำไปขยายข่าวเพื่อที่จะอาจจะให้เกิด
ความเสื่อมเสียนั่นแหละกับชุดเราเพราะชุดเราเป็นชุดทำงาน
อาจจะไปขัดผลประโยชน์กับกับผู้ประกอบการบางราย สื่อบางสำนักนะครับ
ที่เป็นต้นเรื่องในการเผยแพร่ข่าวบิดเบือนนี้นะครับ ผมขอให้โอกาสท่านนะครับ
แก้ไขข่าว หากผมพบว่าท่านยังไม่แก้ไขให้ถูกต้องตามความเป็นจริง
ผมจะดำเนินคดีนะครับให้ถึงที่สุด เนี่ยครับ
จากนี้ที่รายงานข่าวไปเมื่อสักครู่นี้นะครับที่บอกว่าไปเจอเด็กอายุสิบเจ็ดนะ
ค่ะดื่มอยู่ภายในร้านเนี่ยนะครับข้อเท็จจริง เขาบอกว่าเป็นแฟนของบาร์เทนเดอร์ครับ
ที่มารอรับกลับบ้านหลังเวลาเลิกงานเป็นประจำทุกวันจึงกันตัวเยาวชนดังกล่าวออก
เพราะว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับส่วนการดำเนินคดีครับ
กับร้านเลเวลนายเนี่ยนะครับตำรวจสพช้างเผือก
แจ้งข้อหาผู้จัดการร้านจำหน่ายสุราเกินเวลาที่กฎหมายกำหนดนะฮะ
ปรับ สามพัน บาทแล้วก็มีการปล่อยตัวกลับไปขณะที่ทางคุณอนุทินชาญวีรกูลนะครับ
รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยครับบอกว่าเรื่องนี้
ต้องมีการตรวจสอบนะครับว่าเจ้าหน้าที่รัฐเข้าไปปฏิบัติงาน
สืบหาข่าวหรือว่าเขาบอกว่าไปแบบเฮฮานะก็ต้องไปเป็นไปตามกฎหมาย
ยืนยันนะครับว่ากฎหมายเท่าเทียมกันทุกคนครับไม่ต้องกังวลว่าจะไปช่วยปกป้องใคร
ส่วนมาตรการเปิดปิดผับเกินเวลาย้ำว่าฝ่ายปกครองนั้นต้องดูแลร่วมกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
ไม่มีการ เขาเรียกกฎหมายมันต้องเท่าเทียมกันทุกคนมันไม่ต้องกังวลเลยนะครับ
มีชุดเฉพาะกิจร่วมกันทำงานปฏิบัติการเฉพาะกิจ นะครับ ทั่วประเทศ
มันก็จะทำให้ ปัญหาว่าเอ๊ะใครจะไปตั้งใจจะไป เอ่อ
กลั่นแกล้งใครกันหรือเปล่าหรือว่าไปแบบไป ชิงทำงาน เอาหน้าเอาตาเพื่อให้อีกฝ่ายเดือดร้อนหรือเปล่ามันจะได้หมดไป
ยังไงก็ต้องทำงานด้วยกันนะครับ